ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะจุดพลุค่ะ
ต้อนรับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่นะคะน้องจ้าจ๋าพิมตากับแฟนนะคะ
พี่จิ๊บวัสสุอายุห่างกันสิบหกปีพี่จิ๊บห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเขาไปเที่ยวกันที่เบสนะคะแพ็คกระเป๋ากันไปนะคะ
แล้วก็มีภาพช็อตสวีทคุกเข่าขอแต่งงานค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแสงความดีกันมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาทะเลาะกันทุกวันง้อกันทุกวัน
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ได้แต่งแน่นอน

แถวบ้านพี่จิ๊บก็ได้บ้านพี่จิ๊บที่ดง ใหญ่โตมากเออนะคะ

แล้วก็เข้านะคะกับน้องเฮฮาลูกสาว
ซึ่งเกิดกับภรรยาคนแรกซึ่งตอนนั้นก็อายุน้อยห่างกันเกือบยี่สิบปีคุณผู้ชม
นั่นหมายถึงเมียคนแรกนะคะแต่หย่าไปแล้ว

แล้วก็คนในแวดวงบันเทิงก็มาแสงความยินดีนะคะ
โลกเป็นสีชมพูค่ะความรักสดใสเสมอค่ะ